แล้วแต่ก็สงสัยเหลือเกินว่าเออทำไมผลงานไม่เปรี้ยงไม่ปร่าง
สักทีนะคะที่สำคัญคุณผู้ชมเห็นหน้าหล่อแบบนี้
ปล่อยให้โสดอยู่ได้ยังไง เออนะ ไม่เชื่อหรอก

บทที่เขาเล่นเนี่ยนะถัดโชว์กล้าม

เขาคิดว่าเป็นนุ่มวายกันไปหมดแล้วค่ะ

โสดมาตั้งแต่เข้ามาแล้วฮะ
ตอนนี้มีคุยกับใครอีกต่อไหมครับ?
ตอนนี้มีคุยแต่กับเพื่อนพี่น้องมากกว่าไม่ได้แบบโฟกัสในเรื่องความรักเลยตอนนี้ทำงานอย่างเดียว

ชอบผู้หญิงยังชอบผู้หญิงอยู่ฮะ

ยังครับช่วงนี้ผมโฟกัสงานและเรียนมากกว่าครับ
ว่าเป็นช่วงเริ่มต้นอาชีพด้วย

เริ่มต้นอาชีพก็เลยโฟกัสเรื่องเรียนเรื่องงานมากกว่านั่นเองนะคะ
เจอกันไม่นานทีเจอกันก็เลยขอถามเลยเถิดไปถึงเรื่องนี้เลยกันนะคะ

แกรมมี่เนี่ยนะดันหนุ่มลีสุดเลยแต่ว่าไม่เปรี้ยงป้างสักที
งานนี้เจ้าตัวจะว่ายังไงเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ

ก็คือเราก็ทำงานไปเรื่อยครับ
เราไม่ได้ซีเรียสหรอกว่าจะเปรี้ยงหรือไม่เปรี้ยง

เออจริงเป็นนักแสดงนี่ต้องรอจังหวะ
บางคนเข้ามา สี่ห้า ปีแล้วยังไม่ดัง

นี่ล่าสุดคือเบลล่าเนี่ยโป๊ปเนี่ยนะ

แต่ว่าล่าสุดกับละครเรื่องบุภเสันนิวาสดังสุด

ใช่ค่ะบางทีคนก็เมาส์กันไปเยอะว่าคนดันก็เหนื่อย

เป็นว่าให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายเลยแล้วกันนะคะ